อุบลอย่างที่บอกว่าจุดที่เราแบบติดตามสถานการณ์อยู่ตลอด
บ้านเรือนไม่ต้องพูดค่ะไม่รอดอยู่แล้ว
น้ำท่วมหมดแม้กระทั่งคนย้ายมามาอยู่ศูนย์พักพิงนะ
ต้องอบพยพหนีกันไปอยู่ที่ที่มันสูงกว่าเดิมอีกค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วจะไปไหนต่อดีล่ะพี่เบิร์ต โอ้โห
ถ้าเกิดว่ามันท่วมมาถึงเต็นท์พักพิงแบบนี้
นี่หลายพื้นที่ของอุบลนะเขตเทศบาลเมือง
วารินชำราบคุณผู้ชมจะได้ยินวารินชำราบวารินชำราบบ่อยหน่อย
เพราะว่าอะไรอะน้ำมันท่วมฝนตกแบบนี้
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนก็เกือบเกือบสองพันคนเนี่ยนะ
ต้องหนีน้ำท่วมไปอยู่ศูนย์พักพิงแล้วก็กระจายไปตามจุดต่างค่ะ

หนีน้ำมาอยู่ตรงใต้สะพานเสรีประชาธิปไตย
มาอยู่ได้สัก สามถึงสี่ วันนี่แหละ
ปรากฏว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลก็เพิ่มสูงมามากกว่าที่คาดการณ์ไว้
แล้วฝนก็ตกลงมาเติมตลอดเติมตลอดน้ำก็เลยไหลเข้าท่วมเต็นท์ที่พักค่ะ
ทีนี้ก็เลยอย่างที่บอกแหละอบพยพแล้วอบพยพอีก
ต้องหนีไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น
จุดตรงนี้มันอยู่ริมถนนค่ะพื้นที่ตรงนี้ต่ำด้วยพอฝนตกลงมา
น้ำก็ขังดูแบบนี้เดินลุยน้ำน้ำรอการระบาย
แล้วก็ท่วมมาที่เต็นต์ที่พักโอ้โหดูภาพนี้สิ
คุณยายคุณป้านี่อยู่ในเต็นต์แบบนี้
ต้องอบพยพไปอยู่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ซึ่งตรงนั้นมันสูงกว่านะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาก็กลัวไงว่าเอ๊ะฉันอบพยพแล้วฉันอบพยพอีก
แล้วฉันจะต้องอบพยพอีกทีด้วยไหม

ทุกข์ของคนที่ต้องอบพยพ
คือการจะอพยพในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ลำบากใจแล้วนะแถมถ้าไปแล้วไอ้ที่อยู่มันโดนซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โห ครับ ใช่ค่ะ บ้านตัวเองอยู่ไม่ได้จะไปพักพิงที่อื่นเอ้า